คุณผู้ชมคะความรักที่ไม่สมหวังเวลาเลิกรากันไป
ก็ไม่ควรจะประสงค์ร้ายต่อกันหรือว่าก่อเหตุร้ายนะคะ
หลายข่าวมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชค่ะคือคบหากันแล้วก็เลิกกัน
คือฝ่ายหญิงบอกเลิกฝ่ายชายไม่พอใจ
ไม่พอใจถึงขั้นเอาปืนไปกระหน่ำยิงใส่ที่รถเขาใส่ที่บ้านเขา
แล้วดูร่องรอยการกระหน่ำยิงใส่นะคะ อืม โอ้โห
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมายิงเนี่ยค่ะ อ่า
ถ่ายรูปปืนแล้วก็ส่งรูปไปขู่ฝ่ายหญิงก่อนด้วยนะ อืม
ตอนนี้กำลังไล่ล่าตามจับตัวอยู่นะคะสำหรับผู้ชายที่ก่อเหตุนะคะ
นี่คือสภาพรถดูสิคะกระบะอีซูซูสี่ประตูสีน้ำเงิน
ฝั่งขวาของรถเนี่ยค่ะเป็นรูพลุนเลย
แล้วก็มีชิ้นส่วนกระสุนตกอยู่ชิ้นหนึ่ง รถคันนี้จอดอยู่ที่โรงจอดรถนะ
ครับรถคันนี้เป็นของนายสุพนัทอายุยี่สิบแปดปี
อยู่ในบ้านเช่าซอยชูสุวรรณริมถนนสายนครพรมคีรี
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนบ้านเช่าเลขที่หนึ่งหกศูนย์ทับหก
นางสาวสิริภาวันอายุยี่สิบสามเป็นคนเช่าอยู่ครับ
ก็มีร่องรอยถูกยิงค่ะกระสุนปืนไม่รู้ขนาด
กระสุนมันทะลุเข้ากระจกเข้าผนังหลายรูเหมือนกัน ตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช
ที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบนะคะเนี่ยค่ะมีรูกระสุนที่ผนัง
มีรูกระสุนที่กระจก ตัวนางสาวสิริภาวันบอกว่า
คนร้ายมาก่อเหตุสองครั้งซ้อนครับหกโมงเช้าเมื่อวาน
เอาปืนมายิงใส่บ้านครั้งหนึ่งแล้วหนีไป ตีสี่เช้าวันนี้มาก่อเหตุซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เอาปืนยิงใส่รถกระบะและยิงใส่บ้านจนได้รับความเสียหาย
นี่ยังเคราะห์ดีนะคะกระสุนไม่โดนใครนะคะ
และผู้ก่อเหตุก็เป็นอดีตแฟนของเธอนั่นแหละ
คือเธอบอกเลิกแล้วก็เลิกแบบแยกกับผู้ชายคนนี้
หลายเดือนแล้วด้วยนะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังตามมาระรานข่มขู่ไม่เลิก ครับ
แล้วก็มาก่อเหตุถึงขั้นเอาปืนมายิงอะค่ะทีเนี้ยเจ้าที่ก็ตรวจสอบ
เก็บหลักฐานถามข้อมูลจากเจ้าของบ้านเช่าที่อยู่ใกล้
คือเจ้าของห้องเช่าเขาก็ได้รับความเสียหายจากคนร้ายที่ไปก่อเหตุยิงอะนะคะ
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีค่ะเพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดี
และตรับใดที่ยังจับไม่ได้ตัวฝ่ายหญิงผู้เสียหายเขาก็หวัดภาวะ
ก็กลัวว่าไม่รู้วันดีคืนดีจะวนกลับมาอีกเมื่อไหร่ จะทำไปทำไม
นั่นน่ะสิคะ อืม ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย ทุกผู้ชมครับ